เราทุกคนเนี่ยถ้าสามารถที่จะมีอาชีพเสริมได้นะครับ
แล้วก็ไม่กระทบกับงานหลักมันดีทีเดียวนะ
เพราะรายได้จะเสริมและอีกอย่างหนึ่งคือ
บางทีไอ้ที่ว่าอาชีพเสริมมันอาจจะกลายเป็นรายได้หลักก็ได้
อย่างผู้ใหญ่บ้านที่ตรังครับผุดไอเดียทำอาชีพเสริม
เลี้ยงมดแดงไว้ต้นบนต้นมะม่วง นะฮะคราวนี้ไข่มดแดงเพียบเลยครับโอ้
มดแดงนี่ไข่มันราคาแพง
ใช่นะฮะไข่แบบนี้นะกินก็ไม่หมดแล้วขายก็ขายได้ด้วยราคาดีด้วย
เขย่ากันใหญ่ผมขนลุกเลยมันต้องโดนลงโดนตัวบ้างล่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการแห่ไข่มดแดงครับบนต้นมะม่วงรอบบ้านของนายอาคมคอนชาตรี
ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตะบนอ่าวตรงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ
ผู้ใหญ่อาคมเล่าแบบนี้บอกว่าเลี้ยงมดแดงนะเลี้ยงเลยนะ
มานานกว่า สามสี่ ปีแล้ว โดยรอบบ้านมีเนื้อที่กว่า เก้า ไร่ครับ
ปลูกมะม่วงไว้มากกว่าสี่สิบต้นแล้วทำยังไงล่อมะม่วงรู้ไหม
เอาปลาย่างมา เอาเศษอาหารมาเอาปลามานะครับปลาที่ตายในบ่อเนี่ย
มาผูกไว้กับต้นไม้เพื่อเป็นอาหารล่อมดแดงครับแล้วจากนั้นก็ใช้เชือกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขึงจากต้นมะม่วงหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งทำไงทำไง ให้ไข่ให้มดแดงเนี่ยมันไต่จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งไงฮะ
มดแดงไม่ต้องลงพื้นไม่ต้องกลัวสัตว์อื่นมากินมดแดงนี่ถ่ายกันนี่เห็นเห็นเลย
มดแดงมันย้ายต้นไปทำรังด้วยอาชีพเสริมเลี้ยงมดแดงของผู้ใหญ่อาคมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มีเกษตรกรจากหลายตำบลมาศึกษามาดูงานแล้วเอากลับไปเลี้ยงบ้างแล้ว
สร้างรายได้เสริมนะครับและยังเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนด้วย
ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนไปหาให้ไกลไม่ต้องเข้ารกเข้าพงเข้าป่า
อีกทั้งนะครับปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าบางเจ้าเนี่ย
เขาจะเก็บรักษาไข่มดแดงไว้ให้ดูสดดูใหม่ขายได้นานเนี่ย
บางทีก็มีการแอบใช้สารเคมีบ้างเหมือนกันแต่แบบนี้ไม่ต้อง
ผู้ใหญ่อาคมเล่าต่อบอกว่าตอนแห่รังมดแห่รังมดแดงเนี่ยนะมันก็ถูกกัดบ้างล่ะเป็นธรรมดา
แต่ต้องอดทนผู้ใหญ่บอกจะเลี้ยงต่อไปเรื่อยบนต้นมะม่วงขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมครับ
มีมดแดงขยายรังเพิ่มขึ้นต้นละ ห้าถึงแปด รังนะครับถ้าต้นเล็กจะได้ สองถึงสี่ รัง
ซึ่งต้นมะม่วงต้นใหญ่หนึ่งต้นนะ
จะได้ไข่มดแดงเกือบหนึ่งกิโลกรัมครับนะฮะ
เหลือจากการกินแล้วก็เอาขายได้
ปุ้ยเอ้ยเมื่อกี้บอกแพงใช่ไหม กิโลกรัมละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับ อ่า ใช่ โอ้โห
นี่แหละฮะ ใช่แพงกว่าเนื้อหมูอีกนะคะ

เพิ่มมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกพัน บาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ

เออแต่กว่าจะได้เป็นไข่สีขาวที่เรามาปรุงเป็นแบบยำไข่มดแดงนี่

อ่าใช่ น้ำอร่อยนะกรุบเปรี้ยว
แล้วไปซื้อกินเขากินนะแกงใส่มาหย่อมนึง
เออนะซื้อก้อยไข่มดแดงก็ใส่มาหย่อมนึง